มีเอามาขอขึ้นทะเบียนซ้ำซึ่งตัวเองยังไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะฮะ
ตัวนี้จริงๆแล้วนะครับแต่คนที่ยังไม่เป็นคิดแต่จะใช้
อันนี้เริ่มจะมาขอขึ้นทะเบียนด้วย อันนี้ไม่เข้าไม่ไม่เข้ากับไอ้พรบนะครับ
ก็คือเข้าเข้าใจผิดกัน ในส่วนสื่อออนไลน์นั้นจริงๆแล้ว
มันจะยังมีเหลือต้องเอามาคืนให้ไม่สามารถผลิตตัวผลิตภัณฑ์กัญชาเอามาให้กับทางผู้ป่วยใช้
ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆขอให้ทางภาครัฐได้บอกหน่วยงานที่จะจะรักษาได้มีอยู่สองสอง
กรมคือกรมการแพทย์แผนไทยและก็อบรมให้ให้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรให้ได้ คุณภาพและความปลอดภัยสำหรับผู้
จะทำไปต่อไปในอนาคตในเชิงพาณิชย์เพื่อที่จะส่งออกเป็นตัวผลิตภัณฑ์